คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันได้ฟังกันทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะคะ
วันนี้เริ่มต้นมาถามก่อนยังไหวอยู่ใช่ไหมคะ
ขอให้คำตอบที่ตอบมาเป็นคำว่าไหวกันแล้วกันนะคะ
เหนื่อยใจแค่ไหนขอให้สู้ให้ไหวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางร่างกายจิตใจ
หรือแม้แต่ภาวะเศรษฐกิจในยุคของโควิดแบบนี้ด้วย
พี่อ้อยเจอกันที่นี่ค่ะสามารถติดตามฟังกันได้ตลอดเลยนะคะ
ในพอร์ตบีนในสปอร์ตตี้ไฟล์แล้วก็ในจุ๊กด้วย
เตรียมคำถามเอาไว้เยอะเลยนะคะ
ในแต่ละสัปดาห์จะมีทีมงานช่วยกันเลือกด้วย

แล้วเราอาจจะไม่ได้เจอปัญหาแบบนั้น

เราอาจจะได้คำตอบในปัญหาของเราด้วยเช่นเดียวกัน
เรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตของใครตรงนี้ได้ทุกอาทิตย์ด้วยนะคะ
ไหนดูคำถามของวันนี้ซิอันนี้ส่งมาค่ะ
บอกว่าสวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะหนูชื่อตาน
อายุสี่สิบสองปีแล้วตานมีเรื่องที่อยากจะขอคำปรึกษาค่ะ
อยู่กินกับสามีมาเกือบยี่สิบปีโอ้ยาวนานเลยเนาะ
โดยที่เราแต่งงานแต่ไม่ได้จดทะเบียนกันนะคะ
ตอนนี้มีลูกชายหนึ่งคนแล้วสามีตานเป็นคนขยันทำมาหากินค่ะ
เก็บเงินเก่งรักลูกและก็รักพ่อแม่ญาติพี่น้องของเขามากเช่นกัน
ปัญหาของเราเริ่มสะสมมาตั้งแต่ช่วงแรกที่เราแต่งงานกัน
ตานเนี่ยคุยกับเขาว่าอยากมีบ้านที่เป็นของเราจัง
เขาก็เลยไปปรึกษากับญาติพี่น้องแล้วก็ตัดสินใจปลูกบ้านในพื้นที่เดียวกัน
พี่น้องสี่คนในพื้นที่เดียวกันเนี่ยกับบ้านสี่หลังนะคะ
ระหว่างการก่อสร้างบ้านช่วงนั้นตานกำลังท้อง
พ่อแม่ของตานกลัวว่าเราจะทำอะไรไม่สะดวก
ก็เลยเสนอว่ามาอยู่ที่บ้านพ่อบ้านแม่ของตานก่อน
ผ่านไปสามปีบ้านเสร็จนานแล้วค่ะลูกจะสามขวบแล้ว
แต่ตานยังไม่ได้ย้ายเข้าบ้านใหม่เลยเพราะว่าพอบ้านเสร็จ
น้องสาวสามีมีปัญหาครอบครัวสามีก็เลยให้น้องสาว
เข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านใหม่ของเราไปก่อนชั่วคราว
ตานยอมรับว่าก็ค่อนข้างไม่ค่อยพอใจอะค่ะแต่พูดอะไรไม่ได้
นานนานเข้าเราก็ไม่ไหวค่ะพี่เพราะว่าเกรงใจพ่อแม่เราเหมือนกัน
ที่ต้องมาดูแลเราก็เลยขอร้องสามีว่าช่วยบอกน้องสาวหน่อยได้ไหม
แต่ทุกครั้งที่ตานพูดสามีจะหงุดหงิดใส่และมองว่า
ตานไม่เห็นใจน้องสาวเขาบ้างเลยจนในที่สุดบ้านหลังนั้น
ก็โอนเป็นชื่อของน้องสาวไปเรียบร้อยค่ะ โห หลังจากนั้นค่ะ
หนูกับสามีตัดสินใจย้ายออกจากบ้านพ่อแม่
เพื่อมาเริ่มต้นทำธุรกิจเล็กเปิดร้านขายของย่านชานเมือง
ช่วยสามีทำมาหากินตลอดนะคะสามีก็ให้เงินเดือนตานใช้เดือนละหมื่นบาท
ดูเหมือนจะสบายนะคะอยากได้อะไรก็หยิบเอาในร้าน
แต่เปล่าค่ะไม่ว่าตานจะหยิบอะไรมาใช้มากินเขาจะเก็บเงินตานทุกครั้ง
และเขาก็เป็นคนถือเงินมาโดยตลอดเหมือนไม่ไว้ใจแม้ว่าจะอยู่กันมาเป็นสิบปีก็ตาม
อย่างที่บอกนะคะสามีตานขยันทำมาหากิน
เขาทำธุรกิจอีกหลายต่อหลายอย่างแต่เป็นการร่วมกันกับญาติพี่น้องเขา
ซึ่งเขาลงทุนไปค่อนข้างเยอะเอาเงินของร้านเราไปหมุน
บางครั้งเราก็ขัดสนทุกครั้งที่เราทักท้วงเขาก็หาว่า
เราใจดำกับญาติเขาเสมอชีวิตตานเหมือนไม่มีสิทธิ์ที่จะไปออกความเห็นอะไรเลย
กระทั่งล่าสุดค่ะตานมารู้ว่าเขาเอาเงินเก็บของลูกเรา
ไปลงทุนกับพี่น้องเขาอีกครั้งนั่นคือจุดที่ทำให้ตานระเบิดออกมา
เราทะเลาะกันหนักมากเขาบอกว่าตานใจแคบค่ะ
ที่ตลอดเวลาที่ผ่านมาตานแทบจะไม่เคยได้เรียกร้องอะไรเลย
มันทำให้ตอนนี้เนี่ยตานทบทวนและถามตัวเองทุกวัน
ว่าเขาจะมีตานอยู่เพราะอะไร พี่อ้อยคะ ตานควรทำใจกับเรื่องนี้ยังไงดี
เราควรยอมรับควรจะทนหรือว่าเดินออกจากชีวิตเขาดีคะ
รู้สึกแย่มากจริง ใจเย็นก่อนนะอยู่กันมาตั้งยี่สิบปีแล้วนะคะ
คือถ้าพี่อ้อยมองเนี่ยรักครอบครัวเป็นเรื่องดีค่ะ
แต่วันนี้อย่าลืมนะเรามีครอบครัวของตัวเองที่ต้องดูแล
ต้องบริหารจัดการค่ะไม่ใช่เรื่องใจกว้างหรือใจแคบ
วันที่เราเจอโควิดแบบวันนี้เนี่ยต้องเรียกสติมากมายในการใช้เงิน
จะรักกันแค่ไหนเรื่องบริหารจัดการการเงินเราต้องคุยกันก่อน
พูดกันภาษาบ้านค่ะต้องทะเลาะกันให้จบก่อนนะ
อยากมีบ้านของเราดูสิตอนนี้ได้อยู่ไหมล่ะไปไปมามากลายไปเป็นของน้องเขาละ
รู้นะคะว่าน้องตานทั้งเสียใจทั้งน้อยใจแต่ทำยังไงได้อะคะ
ผ่านแล้วต้องผ่านไป ตั้งต้นใหม่ตั้งแต่ตรงนี้
เรื่องที่ใหญ่กว่าคือการที่เขาเอาเงินที่เราเก็บไว้ให้ลูก
คือยังไงล่ะสงครามโรคระบาดมันยังไม่หายไปอะค่ะ
ความไม่มั่นคงแน่นอนเกิดขึ้นได้เสมอ เอาเงินลูกไปแบบนี้เนี่ย
คือถ้ามองกันกลางนะมุมนึงเขาก็คิดว่าน่าจะได้ผลกำไรงอกเงย
คิดซะว่าเขาก็คงหวังดีและอีกอย่างหนึ่งก็คือนั่นไง
เอาไปช่วยบ้านเขาอีกแล้ว คนรักครอบครัว มุมหนึ่งก็เป็นเรื่องน่าชื่นใจนะคะ
อีกมุมหนึ่งถ้าช่วยมากเกินไปก็ลำบากใจเรา
ที่สำคัญน้องพูดอะไรมากไปก็ไม่ดีนั่นพี่น้องเขา
และเป็นพี่น้องคลานตามกันออกมาเขาเจอกันก่อนจะเจอเราซะอีก
เห็นมากันตั้งแต่เกิดอะค่ะเพราะยังไงก็ตามการคุยกันในเรื่องนี้
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแต่พี่อ้อยก็ยังอยากให้คุยอยู่ดี
ไม่รู้แหละเงินส่วนอื่นผ่านแล้วผ่านเลยแต่เงินส่วนของเราต่อจากนี้ต้องคุยกัน
มีกระเป๋าของเธอนะเธอจะไม่ให้ฉันถือเงินก็ไม่ว่ากัน
ไม่เป็นไรฉันยังภูมิใจในสามีของฉันเสมอว่าสามีคือผู้นำครอบครัว
และก็ไม่เคยนอกรู่นอกทางขอบคุณในจุดนี้
เงินที่เธอให้ฉันฉันนับว่าเป็นกระเป๋าของฉัน
แต่ที่สำคัญเราต้องมีกระเป๋าของลูกด้วยนะคะ
จะใช้เงินในกระเป๋าลูกทำอะไรสองคนพ่อแม่ต้องคุยกัน
เพราะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นลูกเราต้องรอดนะ
เธอจะหาว่า เอ้ย ฉันใจแคบยังไงก็ตาม
แต่แค่จะบอกว่าทั้งหมดเพราะเราห่วงครอบครัวของเรา
เธอรักครอบครัวเธอนี่คือเรื่องปกติ
ฉันก็ภูมิใจเสมอที่ได้สามีรักครอบครัว
แต่ถ้าเราเป็นผู้ให้ให้ให้จนเราเริ่มไม่ไหว
ฉันผิดตรงไหนล่ะที่ฉันจะเห็นแก่สามีและลูกของเราบ้าง

เราเป็นคู่ชีวิตกันมีอะไรเราควรคุยกันหรือเปล่า

อีกอย่างนะน้องตานมีอะไรคุยกันไม่สำคัญเท่ามีอะไรฟังกันหรือเปล่า
พี่อ้อยพูดประโยคนี้เสมอนะคะและ
แรกเราคิดว่าเงียบไปเถอะปัญหาจะได้จบ

ในที่สุดแล้วมันคือการสร้างมาตรฐานบางอย่างในใจเขาว่า
ภรรยาไม่พูดอะไรหรอกเขายอมได้อยู่แล้ว

จนเขาชิงตัดสินใจทุกอย่างเพียงผู้เดียวค่ะ
พอวันหนึ่งน้องไม่ไหวเกิดระเบิดอารมณ์ขึ้นมา
เรื่องมันจะใหญ่กว่าที่ควรจะเป็น
ต่อให้เขากล่าวหาว่าเราใจดำกับญาติเขาเสมอ

เฮ้ยเธอไม่ใช่ใจดำนะ

เพื่อครอบครัวที่ฉันรักเหมือนกัน

แต่ฉันก็มีครอบครัวที่ฉันรักคือเธอกับลูกไง
อย่างน้อยคนหนึ่งเป็นคันเร่ง
ก็จะต้องมีอีกคนหนึ่งที่เป็นเบรกอะค่ะ
ตั้งกระทู้ถามเรียกสติบ้างก็ยังดี

กลายเป็นปัญหาสะสมเหมือนระเบิดเวลา
ที่รอว่าเมื่อไหร่จะถูกจุดระเบิด

เราเรียนรู้โจทย์ใหม่ๆด้วยกันทุกวัน
อย่าใช้ความเงียบในการแก้ปัญหา

ความสงบไม่ใช่จุดจบของปัญหาเสมอไป

พอพูดอะไรก็ไม่เคยพูดได้หรอกค่ะ
ไม่จริงนะแปลว่าตอนนั้นพอจะพูดอะไรมา
พอเขาพูดเบรกเราปั๊บเราหยุดไงแล้วเราเงียบ
แต่เรากำลังจะพูดเพื่อจะบอกถึงเหตุผล
และหลักความเป็นจริงในการใช้ชีวิตด้วยกันนะคะ

แบร์มือขอการให้ของเรา
ต้องให้แบบที่เขามีโอกาสสร้างไปด้วยกันได้

ให้ให้ให้จนเขารู้สึกว่าชีวิตไม่เห็นยากตรงไหนเลยอะ
ลำบากเมื่อไหร่เดี๋ยวน้องสาวเขาก็จะให้พี่ชายเขาช่วยไง
หรือญาติญาติก็ขอให้ญาติช่วยไง

เราต้องอยู่บนโลกความเป็นจริงค่ะว่าวันนี้ไม่มีอะไรง่าย
น้องถามว่าเราควรยอมรับอดทนหรือว่าควรจะไปจากเขาดี
ตอนนี้นะควรยอมรับแต่ทำความเข้าใจค่ะ

เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องอดทนอดทนไป
ความอดทนใช้แล้วหมดไปนะคะ

ลุกขึ้นมาที่จะแบบฉันต่อไปฉันจะไม่ทนแล้วนะ
มันจะกลายเป็นเราเปลี่ยนไม่ใช่เขาเปลี่ยนนะคะ

ความเข้าใจจะทำให้เราอดทนได้มากขึ้น

และก็ต้องฟังในมุมของเราด้วยเช่นเดียวกัน

ขอให้เลิกเพราะว่าไม่รักกันแล้ว

ก็เขาเป็นผู้ให้อะเขาช่วยเหลือครอบครัวมากไป

ฟังยังไงยังไงก็แอบรู้สึกว่าเราใจแคบถูกไหมคะ
จริงแล้วเราแค่อยากได้สามีที่บริหารจัดการเป็น

ต้องเดินหน้าไปด้วยกันได้อย่างดี

ลองพยายามช่วยบริหารจัดการแล้ว
เขายังคงเดินหน้าประคองครอบครัวเขา

ตอนนั้นเนี่ยน้องค่อยตัดสินใจอีกที

จะเป็นคนถือเงินแล้วนะโอ้มันคงไม่ง่ายมั้งคะ

หาทางสร้างรายได้อะไรด้วยมือของเราเอง

โควิดปัญหาเศรษฐกิจในครอบครัว

ขอความช่วยเหลือคนอื่นในยุคนี้เนี่ย
ใช่ว่าจะมีคนช่วยเหลือกันได้ง่ายนะคะ

เขาก็ไม่ไหวจะช่วยเช่นเดียวกัน

การเป็นครอบครัวเข้าใจค่ะว่า
ในที่สุดแล้วเรายืนอยู่ข้างกัน
แต่เราคงไม่ได้คิดเหมือนกันไปซะทุกเรื่อง

อย่ามองว่าถ้าเขาคิดต่างเขาน่ะที่ผิด

ตอนนี้ไม่มีใครผิดแค่ต้องช่วยกัน

สร้างสิ่งที่มันเป็นสมดุลที่ดีใน

เลิกกันน่ะง่ายอยู่ให้ได้ยากกว่า

ลูกจะมีความสุขเหรอที่เห็นพ่อแม่ทะเลาะกันเรื่องนี้ทุกวัน

เราจะคิดถึงแค่คนสองคนไม่ได้

เงินเงินทองทองกับเรื่องของหัวใจ

โดยเฉพาะยุคโควิดที่มันมีปัญหารอบตัว

โดยเฉพาะปัญหาของเศรษฐกิจบางทีโควิดก็วัดใจ

มันอยู่แค่วิธีคิดของคนสองคน
รับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันหรือเปล่า

สามารถติดตามฟังกันได้ทุกอาทิตย์นะคะ

วันนี้ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ